ของกิจกรรมวันแม่ในโรงเรียนต่างที่ตอนนี้หลายคนเป็นห่วง

ที่พ่อแม่อาจจะไม่ได้มาที่โรงเรียนด้วย
หรือว่าเด็กบางคนที่สูญเสียแม่ไปนะครับ
ก็ในโลกโซเชียลเขาก็มีการแสดงความคิดเห็นกันเรื่องนี้
ว่าโรงเรียนควรจะจัดดี หรือไม่ จัดดี นะ หรือไม่จัดแล้ว
ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาแล้วกันค่ะ
ในเบรกนี้ว่าควรจัดกิจกรรมวันแม่ไหม
ที่ให้แม่มาแล้วก็ให้ลูกกราบแม่เนี่ยค่ะ

เพราะว่ามีการเผยแพร่คลิปเมื่อกี้นี้
ของเด็กชายคนหนึ่งคือยืนเกาะรั้วเลยแหละ
เง้อมองรอคุณแม่ว่าเมื่อไหร่คุณแม่จะมาถึงที่โรงเรียน
และดูในกระเป๋าเด็กน้อยคุณพวงมาลัย
แล้วเด็กร้องไห้ตลอดเวลาเลยนะครับ
นี่แหละครับก็เป็นภาพที่ทางโลกโซเชียลเอามาเผยแพร่กัน

โรงเรียนจัดกิจกรรมไหว้แม่
แต่แม่ของเด็กคนนี้ไม่ได้มาร่วมนะครับ
หรืออาจจะมาช้าทำให้เจ้าตัวรอ
แล้วก็ยืนเกาะรั้วเฉง้อมองหาแม่และร้องไห้ไปด้วย
แล้วก็อย่างที่บอกไปกระเป๋าของเด็กชายคนนี้
มีพวงมาลัยที่เตรียมไว้ใส่อยู่ในกระเป๋ากางเกง
ทำเอาเจ้าของโพสต์เมื่อเห็นแล้วก็ถ่ายถึงกับน้ำตาซึมเลยนะ
ระบุข้อความบอกว่าแฮชแท็กขออนุญาตน้อง
แฮชแท็กวันนี้ที่โรงเรียนลูกมีกิจกรรมวันแม่
ดูปากน้องร้องหาใครและพวงมาลัยในกระเป๋าที่เตรียมไว้
แฮชแท็กผมนั่งนิ่งน้ำตาซึมเลยนะครับ
แต่นี่คุณคือผู้ปกครองแถวนั้นเขาก็เห็น
เขาก็เลยไปหาน้องแล้วก็ให้โทรศัพท์ยืมนะ

คือน้องพูดบอกว่าจะมาไหมงานจะเริ่มแล้ว
แล้วท้ายที่สุดค่ะคือคุณแม่มาจริง
แต่ว่ามันไม่ได้มีคลิปออกมาในโลกออนไลน์ไง
เด็กวิ่งเข้าไปร้องไห้แล้วก็ไปกอดคุณแม่เลย
อันนี้ผู้ปกครองเขาก็ถ่ายทอดให้ฟังนะคะ
ผู้ปกครองของนักเรียนคนอื่นนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้พอเห็นคลิปนี้แล้วมาดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะ
เรื่องนี้คุณแม่มาไม่ได้
แต่คุณพ่อเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ดูสิ

แล้วดูท่านั่งของคุณพ่อคือแบบแมน
มากอะขาแบบว่าถ่างแบบนี้คุณผู้ชม
แต่ว่าพ่อบอกผมไม่อายใคร

แต่งหน้าแต่งตาด้วยแต่หน้าพี่เขาเข้มเหลือเกิน

แล้วก็มีเขียนด้วยนะบอกว่า
เห็นลูกกราบเราเราก็ดีใจแล้ว

พ่อก็ทำหน้าที่แทนได้หนู
ดูสิ แต่ปากแดงผมยุ่งไปหน่อยครับคุณแม่

เนี่ย แล้วก็เนี่ยเป็นผมแบบทรงแบบนี้เลย
คุณผู้ชมก็ไปนั่งให้ลูกทั้งสองคนได้กราบ
คนมาแสดงความคิดเห็นเยอะค่ะ

แล้วเสื้อเนี่ยไปเอาของใครมาด้วยหรือเปล่า
ก็เนี่ยตายแล้วความพยายามของคุณพ่อ

ใช่แล้วในโซเชียลก็เอารูปของคุณพ่อตอนที่ไม่ได้ใส่วิกมานะ

คือจริงกิจกรรมแบบนี้เนี่ยหลายโรงเรียนเขาก็ไม่มีการจัดแล้ว
ก็คือให้ลูกกลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะ
เพราะว่าก็คำนึงถึงใจของเด็กหลายคน
แล้วก็ภารกิจคุณพ่อคุณแม่ปัจจุบันนี้คือ

นี่ไงคือคุณจุธารัฐเล่าเองก็จะร้องไห้
น้องปริมเป็นยังไงคะลูกสาวจัดกิจกรรม
ปิมเนี่ยตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนมาถึงปหนึ่งเนี่ย
โรงเรียนเขาไม่เคยมีการให้คุณพ่อคุณแม่ไปงานแบบนี้เลย

พูดจริงคือเราทำงานมันก็สะดวกเราด้วย
แล้วลูกเนี่ยก็มีการ์ดมาไหว้เราที่บ้าน

หรือไม่ก็เขียนเรียงความจัดบอร์ดอะไรแบบนี้

ใช่ค่ะว่าให้ไปกราบคุณแม่นะให้ไปขอบคุณคุณแม่นะอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็คือการสร้างจิตสำนึกจริงก็สร้างได้
ไม่จำเป็นต้องมาทำท่ามาจัดกิจกรรมไหว้คุณแม่

ไม่ต้องจัดแล้วค่ะเพราะว่าไม่ได้ทำให้ลูกรักแม่มากขึ้น
อันนี้ไม่น่าจัดนะคะเอาคิดยังไงส่งมาได้นะคะ
เพราะว่าบางโรงเรียนเขาก็บอกว่าคุณพ่อคุณแม่คุณแม่ไม่ต้องมาทุกคนหรอก
ส่งตัวแทนหนึ่งห้องเป็นคุณแม่หนึ่งคน